เป็นหนังและละครมาแล้วมากมายกับสารแม่นาคพระโขนง
ที่วัดมหาบุตรกรุงเทพมหานคร โดยศาลแม่นาค
จะตั้งอยู่บริเวณด้านในสุดของวัด

ก็มีทั้งขอพรเรื่องความรัก

ซึ่งก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลออกหนึ่งวันนั้น
ทางวัดก็จะเปิดให้มาขอพรได้ตลอดแบบทั้งคืนค่ะ
สำหรับการไหว้ขอพรที่ศาลแม่นาคนั้น
ตรงทางเข้าสารก็จะมีชุดสำหรับไหว้ประกอบด้วยทูบสองดอก
เทียนหนึ่งเล่มพวงมาลัยหรือดอกไม้
ซึ่งเราจะต้องจุดทูปเทียนด้านล่างของศาล
แล้วค่อยขึ้นไปแปะแผ่นทองที่ย่านาคด้านบนค่ะ

ห้ามปิดทองที่ใบหน้าดวงตาและริมฝีปาก
แต่ให้ปิดทองขอพรย่านาคที่ฝ่ามือเท่านั้นค่ะ
รวมถึงห้ามเทน้ำมันพรมน้ำอบและรดน้ำย่านาคเด็ดขาด
ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นี้เองทำให้สารแม่นาคพระขนง
จะมีนักเสี่ยงโชคจากทั่วทุกสารทิศ
แสวงหาโชคลาภอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
เมื่อเอ่ยถึงวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี หลายคนจะนึกถึงราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ พุ่มพวงดวงจันทร์ เพราะที่วัดนี้ได้มี
การรวบรวมข้าวของที่เกี่ยวข้องกับพุ่มพวง
ให้แฟนเพลงได้แวะเวียนมาระลึกถึงนักร้องในดวงใจ
หรือที่เรียกกันว่าสารพุ่มพวงดวงจันทร์
ซึ่งนอกจากจะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างแล้ว
ภายในวัดยังมีหุ่นรูปปั้นพุ่มพวงตั้งตามจุดต่างถึงห้าหุ่น
เพื่อให้คนที่มีจิตศรัทธามาเคารพสักการะ
โดยแต่ละหุ่นนั้นก็จะมีการขอพรในแต่ละเรื่องที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง
และในทุกวันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกปี
ซึ่งเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ทางวัดก็จะมีการจัดงานรำลึกอยู่เรื่อยมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะค่ะ
สำหรับใครที่อยากเข้าไปไหว้ที่วัดทัพกระดาน
ก็สามารถไปขอพรที่จุดต่างกันได้
และที่สุดท้ายตลอดข่าวขอพากันไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนดาดฟ้า
ของสถานีตำรวจพระพลาชัย
สาเหตุที่ทำให้บรรดาคอนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย

เป็นเพราะในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่
ท่านเป็นคนที่นิยมชมชอบในการเสี่ยงโชคเอามากนั่นเอง
ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเจ้าพ่อยี่กอฮงอากงของนักเสี่ยงโชค
เป็นผู้มีโชคดีมีโชคทางการเสี่ยงโชค
จึงทำให้ผู้ที่ได้ยินชื่อเสียงของท่านต่างพากันหารูปเคารพมาเคารพบูชาเอาไว้ค่ะ
โดยก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลหนึ่งวันจะเป็นวันที่มีผู้มาขอโชคกันเยอะที่สุด
กาแฟดำโอยัวน้ำชาดอกดาวเรืองและซิก้ามาถวาย
ดูได้จากของแก้บนต่างมากมายที่มีคนมาถวาย
ไม่ว่าจะที่มูลนิธิปอเต็กตึงหรือที่สถานีตำรวจพลับพลาชัยค่ะ
และนี่ก็เป็นสามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในตำนานกับการให้ที่ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาไว้
ใครที่อยู่ใกล้กับสถานที่ไหนก็ไปขอพรกันได้เลย